ก็พ่อไปมีเมียใหม่อะ แล้วจะเอาบ้านไปจำนอง อ่าแล้วไง
เอาเงินไปเลี้ยงดูลูกเลี้ยงอีก
เลยคุณผู้ชมฮะแล้วลูกสาวมีอาการคลั่งตำรวจไปเลยแล้วจังหวะที่

เทศบาลนครอุดรธานี

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนางสาวกันนิกา
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าตัวเนี่ยให้การว่า
ทะเลาะกับพ่อทะเลาะตั้งแต่เช้าแล้ว
เรื่องพ่อฉันเนี่ยมีเมียใหม่แล้วจะเอาบ้านที่พ่อกับแม่ช่วยกันสร้างมา
เอาไปจำนองอะ จะเอาไปจำนองเฉยเลยหาเงินให้ลูกเมีย ครับ
ให้ลูกเมียใหม่นะไปทำงานต่างประเทศ
ฉันไม่พอใจอะสิบ้านเนี่ยมันถือเป็นมรดกของฉัน
จะเอาบ้านไปจำนองก็ไม่ไม่พ้นที่ฉันเนี่ยเป็นคนหาเงินไปถ่ายถอนมา
ทะเลาะกับพ่อเนี่ยเรื่องนี้มาสามครั้งแล้ว
ก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้เริ่มก่อนนะพ่อฉันได้เริ่มก่อน

เคยโดนเอามีดปาดมือด้วยวันนี้ทนไม่ไหวแล้วเว้ย

เจ้าหน้าที่ก็จะพาตัวไปตรวจหาสารเสพติด
แล้วก็ให้สงบสติอารมณ์ก่อนก่อนจะดำเนินคดีครับ

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลต่อไปครับ